ใครที่กังวลเรื่องของน้ำหนัก

คือทุกคนอะจริงส่วนใหญ่ก็จะมีปัญหาเรื่องแบบ
แต่วันนี้อันนี้น่ากินขอกินก่อน

คือมันมีปัญหาโดยเฉพาะการออกกำลังกายออกวันไหนบ่อยสุดพรุ่งนี้ ใช่
ดูสิว่าการลดน้ำหนักแบบนี้จะได้ผลหรือเปล่า
โอเคป้า คิดว่าเขาจะเหนื่อยป่ะ มึงเขาเล่นได้ไหม เออเออเนาะ
ปีดมากเนอะ คือ ออกกำลังกายไม่แคร์

คุณพี่ผู้หญิงคนนี้เขากำลังออกกำลังกายแบบขึ้นสุดลงสุด
อันนี้คือเรียกว่าเป็นคนสุดนะคะ
เอาจริงเอาจังมากการออกกำลังกายแบบแอดวานเลย

คือต้องบอกอย่างนี้การออกกำลังกายที่มันหนักหน่วง
หรือว่ารุนแรงมากเกินไป
มันอาจจะทำให้กล้ามเนื้อบาดเจ็บได้นะคะ
อันนี้มันส่งผลต่อต่อสุขภาพด้วย
ออกกำลังกายก็เอาแต่พอดี เข้าใจว่าบางคน พอดีพอ

เอาแค่ว่าร่างกายของเราไหวเนอ